เรามีอีกหนึ่งคู่ที่หวานไม่แพ้ใครเลย
ชินกับลิลลี่คุณผู้ชมค่ะนี่
เรามีโอกาสได้เจอตัวหนุ่มชินนะ
คุ้นชื่อกันดีจากละครเรื่องนี้เพราะว่าตอนนั้น
เนี่ยพี่นุ่นวรนุษย์เขาเล่นเป็นคุณอุบลไง

นุ่นกับพี่ป้องตอนนั้นถนนในกรุงเทพโล่งมาก

ถูกต้องเรตติ้งโอ้โหถล่มทลาย
แต่เวอร์ชันนี้นะเป็นละครเวที
นักร้องเสียงดีอย่างน้องแก้ม

ประชันกับพระเอกอย่างพี่ตู่พบทร

รักมากเคยไปดูพี่ตู่ภพบทรเล่นละครเวที

ร่วมด้วยนักแสดงฝีมือชะกาดชะกันคนนี้เลย
พี่ชายชาตโยดมน้ำตาสั่งคือมาทันที
รวมไปถึงชินชินวุฒิดาวโอเกะด้วยเหมือนกันค่ะ
เมื่อวานนี้นะพี่บอยทะกลเกียจเนี่ยเขาเปิดห้องซ้อม
ให้นักข่าวได้เก็บภาพสามซีนใหญ่เลย
ซึ่งต้องบอกว่านักแสดงทุกคนเล่นดีมาก
ร้องเพลงเพราะจนนักข่าวบอกว่าขนลุก
ใครอยากดูละครเวทีเรื่องพิษวาสเดอร์มิวซิคอล
จับจองบัตรกันได้นะเขาเริ่มโชว์วันที่สิบสี่มิถุนายนนี้นะคะใน
ไหนก็ไหนละได้เจอตัวหนุ่มชิน
ต้องขอถามถึงเรื่องคอนเทนต์หวานหน่อย
ที่ชวนลิลลี่ทำลงติ๊กต๊อกหลายคนถูกอกถูกใจ
ยอดวิวเขาเนี่ยคลิปนึงเป็นล้านล้านนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งหนุ่มชินเองก็บอกว่าที่เห็นทำคลิปทั้งหมดเนี่ยนะ
คือลิลลี่เขาคิดมาแล้วคิดมาแล้วก็มาชวนทำ
แล้วที่เห็นทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เตรียมหรือว่าซ้อมกันเลย
พอคิดได้ก็อัดเลยเอาแบบเรียวแบบเป็นธรรมชาติเนี่ย
เขาขอกินก็แบบไม่ให้กินอะไรแบบนี้
ส่วนคลิปที่ชินอ้อนลิลลี่ให้บอกว่าให้บอกที่รักก่อนไปทำงาน
จำได้ไหมคลิปนี้เป็นไวรัลเลยนะคะ
คือลิลลี่เนี่ยไม่ยอมเรียกชินว่าที่รักสักทีนึง

เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงหนุ่มชินกันหน่อยค่ะ
ผมกับลี่ตลอดแปดปีกว่าเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ย

ก็วันนั้นน่ะนางไม่ยอมบอกไง

จริงคอนเทนต์ทุกอย่างที่ลี่ถ่าย
มันมาจากเราจริง ๆ เลยนะ หมายถึงว่าแบบ
เนี่ยเขามีคอนเทนต์หวานแจกจ่ายเราอยู่ตลอดเลย
เห็นแล้วก็ยิ้มเนาะผมกับลี่นี่เขินเหมือนกันนะ

ทางด้านสาวดาวกับแฟนของแกงส้มเนี่ย
โอ้โหก็ขอโต้ด่วนเลยนะคุณผู้ชมนะ
กับกระแสข่าวลือคู่รักเสียงดีที่คบกันมาสี่ปีแล้วก็เลิกเงียบ
ดาวโอเกะเนี่ยบอกว่าอุ้ยคู่หนูยังรักกันดีค่ะพี่
ตอนแรกเนี่ยดาวก็กะว่าจะอยู่เฉย

แต่ว่าพอแม่แกงส้มโทรมาเช็คค่ะ
ประกอบกับว่าผู้ใหญ่เริ่มถามกันเยอะแล้ว
เธอก็เลยต้องออกมาชี้แจงว่าตอนนี้
ดาวกับแกงส้มยังไม่ได้เลิกกันนะคะ
และที่สำคัญฟังดีนะคะ
เขามีแพลนจะแต่งงานกันจ้า ไม่เลิก

ถ้าเลิกตอนนี้มันไม่ทันแล้วนะคะพี่
ยังไม่ได้มีสัญญาณและยังไม่มีโครงการจะเลิกนะคะ
เช่นเดียวกันกับยังไม่มีโครงการจะแต่ง
แล้วก็เหมือนการที่เราเจอคนที่แบบ

น่ารักค่ะก็เป็นเด็กดีก็ไม่นอกลู่นอกทาง
นี่แมงเม้าตัวใหญ่อยู่ตรงนี้เลย
อะไรเขาจะแต่งงานไหมเขาบอกเขายังไม่มีแผน
ไม่ตาเราปราดสคริปต์ไปแล้วเราก็ดูแล้วแบบ
บอกว่ายังไม่มีนะยังไม่มีแพลนแต่งงานก็